ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับก็
มีชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบแปดปีขับรถไปเติมน้ำมัน

เด็กปั๊มก็เห็นท่าไม่ดีแจ้งตำรวจไปตรวจสอบ
โอ้โหพบประวัตินี่นะเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเลย
เรื่องของคดียาเสพติดเนี่ยเมาแอคือยังหลอนยาอยู่เลยอะครับ
คือคุณคิดว่ายาแลกแทนเงินได้อย่างนี้เหรอ

เหตุการณ์นี้ก็คือมีหนุ่มคนนี้แหละ
อาการเหมือนหลอนยาครับขับรถไปเติมน้ำมันแล้วก็ไม่จ่าย
แล้วก็เอายาไอให้กับเด็กปั๊มแลกกับค่าน้ำมันด้วย
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบเพราะว่าเด็กปั๊มเขาแจ้งไป
นะไปพบตัวนายวรพฤษสหายาอายุสามสิบแปดปีนั่งในรถเก๋งฮอนด้าซีวิคสีน้ำเงิน
ทะเบียนกไก่ททหารสามสองหกห้าจังหวัดนนทบุรีลุกลี้ลุกลนเหมือนตื่นเหมือนหลอนอะไรบางอย่างนี่แหละครับ
ในตัวก็ไปเจอไอซ์บรรจุในซองแบ่งเสพบ้างแล้วแล้วพบอุปกรณ์การเสพอยู่เบาะข้างรถ
สอบถามก็พูดจาไม่รู้เรื่องไม่ยอมพูดเอาแต่หันหน้าหนีกล้องแบบที่เห็นนี่แหละครับ
ทีนี้ก็เลยไปถามนางสาวบีนามสมมุติซึ่งเป็นเด็กปั๊มก็บอกว่าคือคนก่อเหตุเนี่ยขับรถเข้ามานะฮะไปเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าบอกว่าขอเต็มถังนะ
ก็เติมไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เธอก็เดินไปเก็บเงินแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าไม่มีเงินเอาไอซ์ไปแล้วกันเนี่ยฮะพอเห็นท่าไม่ดีก็เลยแจ้งให้พี่อีกคนนึงมาช่วยเก็บ
แต่ก็ คือจะเอายาให้อะคือเขาไม่เอายาจะเอาเงินน่ะนะก็ไม่มีใครรับหรอกแล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบนะครับตำรวจก็บอกว่าแหมประวัตินายคนนี้นะออกคุกเป็นว่าเล่นเลยครับเรื่องของคดียาเสพติดเบื้องต้นก็โดนอีกครับเรื่องของข้อหาเสพยาไอซ์แล้วก็มียาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อเสพแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเข้าคุก